กลางงานหนังสือที่ศูนย์ศิริกิติ์เลยด้านหลังนี่ อืม
ระทึกเคร้อยล้านคนที่อยู่หลังพี่เบิร์ตเนี่ยค่ะครับ
มาบุกล็อกคอคุณธนทร
จะให้ดูจังหวะนั้นเลยคุณผู้ชม
แล้วเคร้อยล้านบุกมาดูค่ะ
กูมีระเบิดถอยออกไปหมดกูมีระเบิดกูมีระเบิด อย่าทำร้ายเขา อย่าทำร้ายเขา
ทำร้ายเขาอย่าทำร้ายเขา ทำร้ายนะพวกมึงรุมกระทืบกูกูจะแจ้งความให้หมด ใครจะกระทืบคุณเนี่ย ก็พวกมึงเนี่ย ใครกระทืบล่ะคุณทำอะไรอะ กูไม่ได้ทำอะไรเลย เมื่อกี้เขาไปทำร้ายใคร
กูไม่ได้ทำกูแค่กอดคอกูผิดตรงไหนกูซื้อหนังสือกูผิดตรงไหน โอ้โห

จังหวะที่แบบเข้ามาคือมันอาจจะอยู่มุมนะ

หลังจากที่โดนเข้าไปกอดคอ
แต่อันนี้คือเป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่
ล็อกตัวเลยแล้วเขาก็ยังโวยวาย

ไม่ใช่แค่คนตรงนั้นที่ตกใจนะ
คือมันเหมือนกับเป็นการบอกกันปากต่อปาก
แล้วก็มีภาพที่แบบคนกรูวิ่งออกนอกศูนย์ศิริกิจกันด้วยความตกใจค่ะ
คิดดูสิงานมหากรรมหนังสือระดับชาติ
คนไปเยอะขนาดไหนแล้วเมื่อวานวันอาทิตย์ช่วงเย็นน่ะ

เคร้อยล้านหรือว่านายคเนธพิศนุเทพ

นักธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์บุกเข้ามานะคะ
ตอนนั้นเนี่ยทางคุณธนทรประธานคณะก้าวหน้าก็กำลังแจกลายเซ็นให้กับแฟนๆ
อันนี้อยู่ที่บูธของคณะก้าวหน้าเลยนะ

คุณธนทรเองหน้าหงายเอามือปัดคือเขาก็หายใจไม่ออกแล้วค่ะ
ตอนนั้นทุกคนก็ตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วพอกาดมาล็อกตัวสถานการณ์มันก็เหมือนสงบลง

เขาก็โวยวายอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินเลยอะไม่ได้

แค่กอดคอเฉยมาซื้อหนังสือทำไมผิดตรงไหน
โอ้โหนี่ไงหน้าคุณธนทรยังแดงอยู่เลยนะ ใช่
เดี๋ยวจะให้ดูตอนที่สัมภาษณ์หลังจากนี้คือก็จะเห็นรอยแดงชัดอีกนะ
เนี่ย อันนี้คือตอนที่ขึ้นเวที ครับ
มีรอยที่แก้ม นะ แล้วก็ที่บริเวณคอเออ ใช่เนาะ ที่ผมแนะนำหนังสือเล่มนี้ผมคิด

แล้วไม่ใช่แค่มากอดเอ๊ะกอดหรือล็อกนะ
เขาบอกกอดใช่ไหมแต่ลักษณะเหมือนล็อก

ยังป่วนอีกถือกระเป๋าใบหนึ่ง
โยนทิ้งไว้บอกมีระเบิดมีระเบิด

คนในงานไม่เอาแล้วหนังสือไม่ซื้อแล้วหนังสือ
เฮกันออกจากศูนย์ประชุมศิริกิติ์เลย

ก็เล่นพูดว่ามีระเบิดใครจะอยู่แล้วฮะ

ค่ะ ก็พฤติกรรมก็เรื่องหนึ่งนะ เจตนารมณ์แนวคิดอะไรก็เรื่องหนึ่งนะ
แต่เรื่องที่มันชัดคือคนเขาเดือดร้อนกันนะฮะ
คนก็กลัวแล้วงานหนังสือเนี่ยโหแทนที่คนเขาจะได้มาซื้อหนังสือกัน
ตำรวจสอนอลุมพินีเนี่ยนำตัวในเคร้อยล้านกลับมาสอบสวนที่โรงพัก ค่ะ
ระหว่างพิมพ์ลายนิ้วมือเคร้อยล้านนะฮะบอกกับตำรวจว่า
ตั้งใจจะไปเตือนในธนทรนะที่อยู่ตรงนั้นน่ะแต่ไม่ได้โดนตัวนะ
เหรอ ใครเห็นว่าโดนตัวบ้างผมไม่ได้โดนตัวนะ
แต่ถูกกาดเนี่ยทำร้าย เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหา
ทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือตกใจโดยการขู่เข็น
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับส่วนข้อหาทำร้ายร่างกายต่อเจ้าทุกข์
ก็คือนายธนทรเนี่ยนะฮะก็ต้องให้เขามาแจ้งความก่อน
แล้วจะได้พิจารณาแจ้งข้อหาต่อไป
แต่อันหนึ่งที่ผมมองนะผู้จัดเนี่ย
ผู้จัดเนี่ยวันนี้เขาสูญเสียรายได้ไปเท่าไหร่
ลองคิดดูแล้วกันว่าจะดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งหรือไม่

เขาเพิ่งกลับมาจัดโควิดเขาไม่จัดมาแล้วหลายปี
แล้วคนจะไปขนหนังสือเป็นกองอย่างนี้
โอ้โหต้องออกจากงานก่อนเลยแล้วเขากลัวไม่กล้ากลับไปแล้วไง

น้ำแข็งพอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ต่อให้เสร็จเหตุการณ์

ไม่กล้าแล้วอะ ไม่กล้าแล้วจริงถูกต้อง พ่อแม่เขาพาเด็กไปดูหนังสือกัน

อันนี้อีกอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวต้องไปดูเรื่องความปลอดภัย ของการที่แบบเข้ามาในงานอะใช่
จริงที่ศูนย์ศิริกิจเขาก็จะมีการแบบว่าสกรีนก่อนเข้างานอยู่แล้ว
ตรวจแบบอาวุธตรวจอะไรอยู่แล้วไง
แต่ทีนี้คุณผู้ชมหลังจากเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ที่แรกก็เข้าใจว่าคุณธนทรนี่คือต้องรีบไปโรงพยาบาล

แต่เปล่าค่ะคุณธนทรเนี่ยก็ยังขึ้นเวทีแนะนำหนังสือต่อเดี๋ยวให้ดูภาพ
ตอนที่คุณธนทรขึ้นไปบนเวที
แล้วรอยอะรอยตรงแก้มซ้ายที่เป็นรอยแดงก็ยังเห็นอยู่นี่นี่
ก็ยังนั่งพูดแนะนำหนังสืออยู่นะคะ
แล้วก็มีรอยตรงต้นคอขวาด้วย
หลังจากนี้แหละคุณธนทรบอกว่าก็จะไปตรวจร่างกายนะ
ซึ่งคุณธนทรเองก็บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากเลย
ประมาณสองถึงสามนาทีผมไม่ได้ถูกชกนะ
แต่ผมโดนล็อกคอผมรู้สึกว่าตอนนั้นผมหายใจไม่ออก
พยายามจะเอามือสอดเข้าไปเพื่อผลักออก
แล้วทีนี้คนใกล้ตัวผมจังหวะนั้นที่เห็นน่ะ

คิดดูสิเพิ่งเกิดเหตุการณ์ที่หนองบัวลำพูไปถูกไหมคะ

แล้วพอมาขู่วางระเบิดในงานแบบนี้
พูดกันปากต่อปากคนก็ยิ่งกลัวสิ

เขาบอกว่ามีระเบิดมีระเบิดแล้วคนกรูไป

หลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นเข้าไปต่อยคุณศรีสุวรรณ
คุณธนทรบอกว่าอาจจะเป็นไปได้นะ

จริงเรื่องความเห็นต่างผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติของสังคมอยู่แล้ว
แต่เราต้องหาทางออกด้วยกลไกอะไรก็ได้
ที่มันไม่เกิดความสูญเสียไม่เกิดความ